มาอีกแล้วค่ะ ปฏิบัติการครับ

ด้านหลังของเราสองคนเนี่ยคุณเห็นไหม
อันนี้มันเป็นลานกีฬาลอยน้ำ ครับ

อ๋อต้องบอกก่อนงบเท่าไหร่นะเกือบยี่สิบล้าน ครับ โอ้ย
ล้านแปดแสนกว่าบาทค่ะคุณผู้ชม

คือตอนแรกเขียนแบบไว้เป็นแบบนึงนะ

แต่พอสร้างมาเสร็จจริงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
มันหดเอ๊ะหรือว่ามันลอยน้ำแล้วมันหดได้
ไม่ใช่แล้วล่ะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบ
ต้องตรวจสอบแน่นอนค่ะไอ้เรื่องแพงละหนึ่งแหละ
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงปกอันนี้สองค่ะ
เพราะอะไรในเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการโพสต์ข้อมูลนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
บอกว่าสนามกีฬาคือเขาใช้คำว่าลานกีฬาลอยน้ำ
เทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยยี่สิบล้านบาท
อยู่ใต้ทางด่วนศรีสมานในสระน้ำสวนสมเด็จ พระศรีนครินทร์นนทบุรี
ตรงนี้เป็นที่ออกกำลังกาย
ใช่ฮะอธิบายกันง่ายแบบนี้ตัดความมาแล้วกัน

เขียนแบบยังไงให้งานไม่ตรงปกครับ
ขนาดคือร้อยเซนคูณร้อยเซนลึกห้าสิบเซน

กว้าง ห้าสิบ เซน ยาว ห้าสิบ เซน ลึก สี่สิบ เซน อ้าว ค่ะ เออ

ทางเดินไปนู่นนะนะไป ลานกีฬาเนี่ยนะฮะ ใช่
ใช่ค่ะแต่ของจริงน่ะมันหดมันหดเหลือเท่าที่คุณผู้ชมเห็น
เออนะฮะแล้วก็งบโครงการนะคุณนะ
วงเงินสัญญา สิบเก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
เป็นของเทศบาลนครปากเกร็ดพิกัดใต้ทางศรีสมานดอนเมืองครับ
ใช่ แล้วทีนี้มันมีเรื่องของการการเสนอราคาด้วยนะ
ว่ามันมีเงื่อนงำอะไรผิดปกติหรือเปล่า
โครงการนี้เขาตั้งงบเอาไว้ไง สิบเก้าล้านแปดแสนบาท
แต่เคาะราคากัน สอง รายวงเงินสัญญา สิบเก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
มันมีส่วนต่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกไปสเปคโครงการขนาดทุ่นอะไรต่าง
เป็นสิ่งที่ต้องมาอธิบายให้ฟังนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ได้จริงมันอีกแบบหนึ่งเนี่ย

ทางปปทเขาลงพื้นที่ตรวจสอบนะ

แล้วเขาโพสต์ข้อมูลลงใน เฟซบุ๊ค ของเขา
สื่อสารองค์กรสำนักงานปปท.
คือเขาลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แล้วเขากำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง

ซึ่งเลขาปปทมอบหมายให้กองอำนวยการ

นำโดยผู้มนวยการกองเลยนะฮะ
เป็นประธานในการลงพื้นที่ในการตรวจสอบตรงนี้

ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการนำส่งข้อเท็จจริง

ลึกเท่าไหร่สำหรับทุ่นแต่ละตัวเนี่ยนะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามันมีการทุจริตมาเนี่ยนะ
ปปทเขาจะส่งเรื่องไปให้ปปชดำเนินการตามอำนาจต่อ
อันนี้คือเมื่อวานที่ปปทลงค่ะ ครับ ใช่ฮะ
ทีนี้วันนี้นักข่าวของเราลง ลงไปดูหน่อยซิ
ซึ่งนักข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะคะก็ไปดูเลยว่าอ๋อ
ลานกีฬาตรงนี้อยู่ในสระใช่ไหมเอาตลับเมตรวัดดูอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
มันตรงตามสเปคไหมคือวัดแล้วค่ะ
ความกว้างความยาวตรงตามสเปค สามสิบคูณยี่สิบห้า เมตร
แต่แต่ส่วนของทางเดินจากทุ่นมาถึงขอบสระน้ำเนี่ย
วัดได้สิบเจ็ดเมตร อันนี้ยังไม่รวมส่วนที่ขยายเป็นโป๊ะนะ
คือเขามีความกว้างประมาณห้าคูณสิบเมตร อันนี้ตามสเปคกำหนดไว้คือ ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ
นั่นสิ นักข่าวของเราค่ะพอวัดวัดดูแล้ว
นักข่าวของเราก็เลยไปที่เทศบาลนครปากเกร็ด ครับ
ถามผู้บริหารหน่อยแล้วก็ถามหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบโครงการหน่อย
ไม่เจอใครอะคุณผู้ชมไม่มีคนอยู่อะพอติดต่อประสานโทรไปแล้วก็
อ๋อตอนนี้ติดประชุมอยู่ค่ะอ๋อเออไปประชุมที่ต่างจังหวัดค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราได้รับคำตอบนักข่าวยังไม่ละความพยายามนะ
คือนักข่าวก็เลยโทรถามรองนายกเทศมนตรีคนหนึ่งที่เขากำกับดูแลสำนักกองช่าง
ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าการก่อสร้างลานกีฬาเนี่ย
มีการจัดประมูลถูกต้องตามระเบียบหลักเกณฑ์ทุกอย่างมีความโปร่งใส
ทุกขั้นตอนตรวจสอบได้ เออแต่ทีนี้คุณผู้ชมฮะ
สื่อตรวจสอบเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
แล้วก็ทางรองประหลัดเทศบาลนครปักเกร็ดนางปรินดาชาวอรัน
รวมถึงนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะฮะก็คือนายวิชัยบรรดาศักดิ์
แล้วก็ผอการช่างของเทศบาลเนี่ยจริงเนี่ย
กับสื่อแล้วนะอยากฟังคำชี้แจงไหมคุณ
เรื่องของข้อตกลงเงื่อนไขสัญญาอะไรต่างนะ
เป็นเรื่องของเขาในการที่จะจัดหาคนที่จะมารับจ้างในการทำใช่ไหม
เขาก็บอกว่ามันมีบริษัทกลางอะไรต่างนานานะครับ
มาเข้าประมูลอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ส่วนเรื่องของแบบแปลนการก่อสร้าง
ที่อาจจะถูกโจมตีว่าไม่เป็นไปตามแบบแปลนนั้นนะฮะ
ชี้แจงมาแบบนี้ครับอยากฟังไหมคุณ
บอกว่าเนื่องจากทางเทศบาลนครปากเกร็ด
มีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับพื้นที่ในการติดตั้ง
ที่ไม่เพียงพอในการติดตั้งทุ่นลอยน้ำได้ตามรูปแบบเดิม
เพราะมีการก่อสร้างโครงการเขื่อนและทางเดินเพิ่มเติม
สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ
ทั้งในพื้นที่ภายในสวนสมเด็จพระศรีนครินนทบุรี
จึงทำให้ต้องมีการแก้ไขแบบแปลนจากเดิม
แต่ปริมาณการก่อสร้างตามเดิมครับ
เข้าใจไหม แก้ไขแบบแปลนหน่อย

ตามแบบแปลนตอนแรกเพราะว่ามัน ก็ต้องมีการปรับหน้างานดิฉันเข้าใจ ถูกไหมอ่าฮะใช่ฮะ

ทางด้านของรองประหลัดเทศบาลนครปักเกร็ด
ก็บอกแบบนี้นะครับสำหรับสนามกีฬาลอยน้ำแห่งนี้
ขอยืนยันเลยว่าทางเทศบาลนครปากเกร็ดทำงานอย่างโปร่งใส
ไม่มีการทุจริตอย่างแน่นอนสามารถตรวจสอบได้
และก่อนจะมีการก่อสร้างสนามกีฬาลอยน้ำ
มีการทำประชาพิจารณ์จากประชาชนในพื้นที่
และผู้เข้ามาใช้บริการสวนสาธารณะที่มีความเห็นชอบเรียบร้อยแล้ว
ได้มีการก่อสร้างสนามแห่งนี้ขึ้นมา
เพื่อประชาชนให้สามารถใช้บริการได้ดีกว่าปล่อยให้เป็นบ่อปลา

และหากเลือกวิธีการนำดินมาถมตรงนี้
ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าสนามกีฬาลอยน้ำแบบนี้นะครับ
นี่เขาแจงมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราก็ไปตรวจสอบให้นะฮะ
แต่ทีนี้ทางเพจเขาเชื่อไม่เชื่อหรือว่าจะเปิดอะไรมาอีกเนี่ย

รู้สึกว่าเดี๋ยวเปิดต่อนี่เปิดรีวิวแอร์สรรพากรสองร้อยล้าน
หมาเฝ้าบ้านก็เปิดเยอะนะ
ตรวจสอบทุกเรื่องเลยจริงนะฮะ